ดูเหตุที่คนที่ขี่รถจักรยานยนต์ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าเกิดขึ้นแถวสะพานสูงมีหนุ่มนักดนตรี
เขากลับบ้านเป็นนักดนตรีก็ต้องกลับบ้านดึกใช่ไหมทีนี้นะคะ
จะต้องกลับรถใต้สะพานช่วงนั้นมันมืดพอดี
ช่วงที่เขากลับรถเขามองเห็นสายสลิงมันพาดอยู่ด้านหน้าเขา
และช่วงนั้นเขาบอกโชคดีมากที่เขาขี่รถจักรยานยนต์ค่อนข้างช้าเหมือนกัน
เขาก็เลยเอามือจับไว้จับสลิงนะแล้วก็ยกข้ามศีรษะไปแบบนี้เลย
รอดเลยนะนะคะ
เขาบอกว่าอาจจะเป็นการที่คนร้ายมาดักรอชิงทรัพย์เขาก็ได้

เอามาดูเรื่องนี้กันหน่อยเขาหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเขาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวเป็นการเตือนภัยคนใช้รถใช้ถนน
บริเวณจุดกลับรถใต้สะพานข้ามคลองใกล้วัดลาดบัวขาวเขตสะพานสูง
เขาไปเจอมิจฉาชีพพยายามขึงเชือกไนลอนดักรถจักรยานยนต์ของเขานะคะ
เพื่อที่จะเอาทรัพย์สินมีค่าไปเนี่ยนะคะ
หลังจากที่ทีมข่าวได้อ่าน เฟซบุ๊ก นี้ก็เลยลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุนะคะพร้อมคนที่ โพสต์ เฟซบุ๊ก เรื่องนี้แหละ
ก็คือนายนิรุธวิโรธกุลเป็นพนักงานบริษัทเอกชนตอนกลางคืนเขาก็รับจ๊อปด้วยเป็นนักดนตรีเนี่ยนะคะ
เขาเล่าบอกว่า สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาเดินทางกลับบ้านหลังจากที่รับงานเล่นดนตรีที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ประมาณหนึ่งนาฬิกาตีหนึ่ง
ขี่รถจักรยานยนต์เข้าที่กลับรถอยู่ใต้สะพาน เห็นว่าไม่มีแสงไฟก็เลยพยายามขี่ช้าๆ อย่างระมัดระวัง จู่ๆเขาเห็นเส้นเชือก มาขัดที่บริเวณหน้ารถแต่ค่อนข้างต่ำหน่อยนะคะ
เขาพยายามขับไปใกล้ๆจากนั้นเห็นชัดแล้วว่าเป็นเชือกเอามือจับเลยค่ะจับแล้วก็ยกข้ามศีรษะตัวเองแบบนี้แล้วก็รีบขี่ไปตรงที่มีแสงสว่างเพราะใต้สะพานเนี่ยมันมืดค่ะ

เขาก็รีบขี่ออกไปเลยนะคะเพราะว่าเขาคือมันเป็นปฏิกิริยาบอกว่าน่าจะมีคนเอามาขึงไว้และน่าจะมีการปล้นเขาก็ตกใจกลัวพอรอดออกมาได้รีบขี่มาขึ้นบริเวณที่ที่มีเสาไฟฟ้าส่องสว่างทันที
ฟังเสียงผู้เสียหายเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ
มีคนอยู่ผมว่ามีคนอยู่เพราะว่าตอนที่ชนแล้วอะตอนที่ว่ามันลังเขามีการดึง มันมันมีการมันมีการดึงกลับผมรู้สึกได้เลยเพราะว่าเขาต้องการดึงให้ล้ม
แกะเชือกออกไป แกะเชือกแล้วก็ดึงขึ้นข้ามหัวไป แล้วก็รีบขี่ออกจากจุดเกิดเหตุตรงนี้ฮะแล้วก็ขึ้นไปทางนี้ ผมก็จอด จอดรถแล้วก็หยุดดูว่ามีอะไรเสียหายบ้าง
ก็พบบาดแผลนะครับมีมีตรงจุดนี้ ฮะแล้วก็ตรงนี้ แล้วส่วนส่วนฝั่งนี้จะเป็น ฟกช้ำนิดหน่อย
หลังจากเกิดเหตุเขาก็ไปแจ้งความไว้ที่สนประเวท
ซึ่งพันธ์ตำรวจเอกอดีศักดิ์ชูพันธ์ผู้กำกับการสนบางชัน
ได้เชิญผู้เสียหายเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน
แล้วสั่งการให้ฝ่ายสืบสวนเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
และติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีถ้ามีผู้ก่อเหตุจริงนะคะ
รวมทั้งประสานไปยังเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาเปลี่ยนไฟให้หน่อย
เปลี่ยนหลอดไฟที่ชำรุดใต้สะพานให้หน่อยเพื่อเป็นการส่องสว่าง
ป้องปรามเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นอีก
อยากคิดว่าขับมาเร็วนี่อันตรายมาก